ส่วนช่วงนี้นะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยว
วันหยุดแบบนี้เราพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวดีไปแล้วใช่ไหม
เราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันนะคะ
พาน้องหนูไปเที่ยวด้วยที่สวนสัตว์เขาเขียวจังหวัดชนบุรี
เพราะว่าที่นี่เขามีสมาชิกน่ารักมาก
คุณรู้จักเจ้าตัวคาปิบาร่าไหม
คาปิบาร่าไม่รู้จักอะครับ
ฉันก็ไม่รู้จักแต่ว่าจะพาไปทำความรู้จักพร้อมกัน
อยากรู้ใช่ไหมว่าคาปิบาร่าคือตัวอะไรตามไปดูกันเลย

นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่คือตัวคาปีบาร่า

ใช่คือทางสวนสัตว์เปิดเขาเขียวศรีราชาจังหวัดชนบุรี
เขาเพิ่งเปิดตัวให้เห็นความน่ารักของเจ้าคาปิบาร่าตัวน้อย
หลังจากที่คาปิบาร่าเนี่ยออกลูกให้กับสมาชิกที่เป็นแบบสมาชิกใหม่ของสวนสัตว์ห้าตัวด้วยกัน
ตอนนี้ทุกตัวนะคะอยู่ในสภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงแต่ละตัวรูปร่างหน้าตา
น่ารักน่าเอ็นดูดูสิคุณ

ใช่คุณเจ้าคาปิบาร่าเนี่ยอย่างที่บอกว่า
เป็นสัตว์ตระกูลหนูที่ใหญ่ที่สุดในโลก

ใช่ดูตัวที่มันโตสิ
คือลักษณะของมันเนี่ยจะคล้ายกับหนูตะเภาค่ะ
เหรอใช่มีถิ่นกำเนิดในทวีปอเมริกาใต้
แล้วก็จะโตเต็มวัยเมื่ออายุประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด เดือน

โอ้นี่ตัวใหญ่มันใหญ่ได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ใหญ่มากดูขนขนยาวด้วยนะ
แต่คือเขาบอกตั้งแต่ทางสวนสัตว์เปิด
เปิดตัวลูกคาปิบาร่ามาเนี่ยโอ้โหคุณฮือฮามากเลยนะ
เหล่านักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยทั้งชาวต่างชาติ
เข้ามาดูความน่ารักของลูกคาปิบาร่ากันเยอะแยะ
น้องหนูเด็กเขาก็ชอบ
เพราะว่าเป็นสมาชิกใหม่ของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนั่นเอง

ใครอยากจะพาลูกจูงหลานไปชมความน่ารักของเจ้าคาปิบาร่า
ก็ไปกันได้ที่บริเวณส่วนแสดงสัตว์สู้คิดโซน
สวนสัตว์เขาเขียวตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี

รับรองเลยว่าเด็กจะต้องตื่นตาตื่นใจแน่นอน
เพราะว่าจริงแล้วบางโรงเรียนช่วงนี้เขาปิดเทอมด้วย

เหมาะมากเลยที่จะพาน้องหนูไปเปิดประสบการณ์กันที่สวนสัตว์
น้องจะได้เรียนรู้ว่าในโลกนี้มันยังมีสัตว์หลากหลายชนิดเยอะแยะมากมาย
อย่างดิฉันอย่างนี้คาปิบาร่าก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรก
เนี่ยถ้ามีเวลาก็อยากจะไปเห็นกับตานะว่ามันเป็นยังไงหน้าตามันเป็นยังไง
ดีนะอยู่ในสวนสัตว์ไงหนูตัวเบอร์เริ่มเทิมเลย
คือปกติเจอหนูตัวเล็กก็ตกใจแล้วนะ
เจอหนูตัวใหญ่ขนาดนี้วิ่งสิครับรออะไร
ปกติคุณเจอหนูคุณไม่ค่อยวิ่งนะคะ
ก็แล้วแต่หนูถ้าหนูน่ารักพี่ก็มักจะอยู่ใกล้
แต่ถ้าหนูหลอกพี่เมื่อไหร่พี่ต้องมานั่งช้ำใจทุกที

แต่ไปที่นี่หนูไม่หลอกแน่นอน
คาปิบาร่านะคะไปดูกัน
เป็นสมาชิกใหม่ของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวค่ะ